หลายคนเอาไปแชร์กันเยอะมากนะ
เป็นคลิปที่น่ารักมากแล้วก็ทำให้แฟนมีรอยยิ้มด้วยนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่เธอเนี่ยแหล่งใต้
เป็นพูดภาษาใต้แล้วความเลิศมันอยู่ตรงที่ว่าเธอเนี่ยลิปซิงค์นะ
แต่ปากเป๊ะเวอร์ตรงทุกคำงับทันทุกจังหวะ
แถมอินเนอร์แล้วก็แอคติ้งนี่จัดจ้านมาก
สมราคานักแสดงนำหญิงมือรางวัลเลยนะคะ
ยอดดูผ่านไอจีนี่ทะลุล้านไปแล้วค่ะ
แล้วก็มีการเรียกร้องผู้จัดกันด้วยนะสำหรับแฟน
เขาบอกว่าขอละครแหล่งใต้ให้แต้วนัทพรสักเรื่องได้ไหม
ว่าอย่างนี้จะได้แบบครบทุกภาษาถิ่นเพราะเธอได้หมดแล้วใช่ไหม

แฟนก็เตรียมอวยยศให้เป็นนางเอกสีภาคของเมืองไทยแล้วด้วยจ้า
ไปดูคลิปนี้กันน่ารักมาก ทุกคนเคยเป็นเหมือนเราไหมแบบเวลาที่เราขับรถอยู่บนถนนดีๆใช่ไหมแล้วมันก็จะ

ไม่รู้อีกแรงพลื้อชัดนะครับฮ่ายฮ่ายอินเนอร์มาเต็มมากนะคะฮ่าย